พยายามจะเน้นที่จังหวะสาดแข้งครับ พยายามจะเน้น

แข้งโอ้โหต้องบอกว่าเกมบุกของทางด้านคำ
กลัวครับ โอ้โหสปีดการออกอาวุธของแก

พยายามจะเบียดเข้าหาอีกแล้วครับทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง

โอ้ยโดนนับเลยครับ

โอ้ในช่วงวินาทีสำคัญครับ
ไม่ไหวแล้วปิดเกมไปเลยครับหลง ทางค รับ โอ้ โ ห

โอ้กำปั้นไม่มีรูครับ

มงคลเพชรครับจากสปลาว

มาดูจุดเกิดเหตุครับคุณสุภาชินดูครับ
จังหวะนี่ครับจังหวะหันหลังแกไล่เตะเลยครับ

โอ้โหโดนหมัดขวาเข้าไปก่อนเมาครับ
นี่นะครับเดินหน้าเข้ามาทิ้งซ้ายเติมขวา
โดนเข้าไปบริเวณน่าจะท้ายทอยครับหลังกกหูนี่แหละครับ
โอ้ตรงนั้นสุดศูนย์รวมประสาทแล้วครับ

บาทเอาล่ะท่านผู้ชมเรามีผู้ชนะ